ณที่การอภิปรายนะคะฝ่ายค้านเองก็ยังคงอภิปราย
ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง

และก็อยากให้นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกเพื่อให้ประเทศเดินหน้า

บอกว่าแม้นายกลาออกเนี่ยก็แก้ปัญหาไม่ได้

คุณสิริวัณรักษัตริย์พร้อมจะรายงานสดเข้ามาแล้วนะคะ

เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ รัฐสภายังร่วมกันถกหาทางออก
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ความขัดแย้งในประเทศกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ขณะที่ตลอดครึ่งวันในการอภิปรายนะคะสสฝ่ายค้านยังเห็นพ้องต้องกัน
และยืนยันในคำเดิมนะคะว่าวิธีการแก้ปัญหาของประเทศตอนนี้ที่ดีที่สุด
ก็คือพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผ่านมาแล้วห้าชั่วโมงกว่าค่ะในการประชุมรัฐสภา
เพื่อหาทางแก้ไขสถานการณ์ความเห็นต่างในประเทศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะ
สมาชิกรัฐสภายังคงลุกขึ้นอภิปรายอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการเสนอทางออกของปัญหา นายพิจารณ์ชาวะ
พัฒน พัฒนวงศ์สสบัญชีรายชื่อพักเก้าไกลค่ะ
ก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายมีมติโดยระบุว่าพักเก้าไกลและพักร่วมฝ่ายค้านคาดหวังว่า
จะมีการบรรจุวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูลในการหารือในครั้งนี้นะคะ
แต่ที่สุดแล้วก็ปรากฏว่าไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อไปอ่านในยติพบว่าเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่นำไปสู่ทางออก
แต่กลับบอกเล่าข้อเท็จจริงที่บิดเบือนกลบเกลื่อนความผิดพยายามให้ร้ายกลุ่มนักศึกษาที่เห็นต่าง
ส่วนการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นนะคะย้ำว่าไม่มีความจำเป็น
เพราะหลายเดือนที่ผ่านมาการชุมนุมของกลุ่มนักศึกษาเป็นไปโดยความสงบปราศจากอาวุธ
กฎหมายที่มีอยู่เดิมก็สามารถใช้ควบคุมได้จึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์
ถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและปล่อยตัวรวมถึงยุติการดำเนินคดี
ทุกข้อกล่าวหาต่อประชาชนทั้งหมดที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออกค่ะ
ดังนั้นนะครับผมเรียกร้องนะครับท่านนายกครับท่านบอกว่าถอยคนละก้าว
แต่ท่านก้าวก้าวเกินมาแล้วสามก้าวนะครับ ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไม่เท่ากับเพิกถอนครับ
ผมเรียกร้องให้ท่านนายกเพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ปล่อยตัวและยุติการดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหา
ผมย้ำว่าทุกข้อกล่าวหาต่อประชาชนทั้งหมดที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออก
ด้านนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาก็
ระบุว่าปัญหาของความขัดแย้งในชาติบ้านเมืองเป็นปัญหาที่สืบเนื่องมายาวนานค่ะ
ในปัจจุบันยังคงวกวนกลับมาที่เดิม
จึงเป็นเรื่องที่ดีที่สภานำปัญหาเข้ามาร่วมกันหาทางออก
ไม่ใช่การแก้ปัญหาทั้งหมดแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นในการแก้ไขสถานการณ์
ความแตกแยกทั้งหมดค่ะส่วนที่ฝ่ายค้านอยากให้เปิดประชุม สมัยวิสามัญในวันนี้นั้น
ค้านควรจะมีการเสนอหาทางออกประเทศมากกว่าการเสนอให้นายกรัฐมนตรีลาออก
เพราะประเด็นเสนอนายกรัฐมนตรีลาออกสามารถยืดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้
ในการประชุมสมัยสามัญที่จะเปิดในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
เพราะว่าวันนี้ทุกคนอยากฟังแนวทางการหาทางออกของประเทศว่าจะเดินต่อไปอย่างไรค่ะ
ส่วนการลาออกของนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะนายสมชายบอกว่าไม่ใช่ทางออกของประเทศ
เพราะสุดท้ายแล้วหากนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาก็กลับมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับเดิม
พร้อมกันนี้ยังตั้งคำถามไปยังผู้ชุมนุมว่าเหตุใดจึงต้องการปฏิรูปสถาบัน
ไม่ปฏิรูปการเมืองปฏิรูปสื่อหรือปฏิรูปเศรษฐกิจแทนค่ะ ถ้าท่านให้นายกรัฐมนตรีลาออกขณะนี้เนี่ย ก็ยังกลับไปเรื่องเดิมครับ
คือวันนี้แคนดิเดตก็ยังเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจากพรรคพปชร เรามียุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เรามีการปฏิรูปที่ยังไม่ได้ปฏิรูปเยอะแยะมากมายเลยครับท่านประธาน ผมเสียดายมากเลยว่ามวลชน น้องๆผู้ชุมนุมทั้งหลายเนี่ยเรียกร้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ทำไมไม่เรียกร้องการปฏิรูปการเมืองล่ะครับ ส่วนในช่วงจังหวะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้ลุกขึ้นอภิปราย
ท้าทายให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนั้นนะคะ
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าหากพลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่ง
ตนก็พร้อมที่จะลาออกจากการเป็นสอสอเช่นเดียวกันค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะในไม่ว่า พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าในช่วงนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะไปทางไหนก็ได้ยินแต่เพลงเพลงหนึ่งนะคะ
ซึ่งพอพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์พูดถึงเนื้อเพลงท่อนดังกล่าวนั้นออกมานะคะ
นายชวนประธานรัฐสภาที่ทำหน้าที่ประธานในการประชุม
ก็ได้พูดตัดบทขอให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถอนคำพูดนั้นทันทีค่ะ
เพราะเป็นการใช้คำพูดไม่สุภาพ
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยืนยันไม่ถอนคำพูด
แล้วก็ยอมที่จะยุติการอภิปรายของตัวเองลงเพียงเท่านี้
จากนั้นก็ได้เดินออกจากห้องประชุมไปค่ะ
ค่ะบางช่วงบางตอนของการอภิปรายในวันนี้นะคะ
ก็เริ่มมีสีสันเพราะว่ามีการอภิปรายถกเถียงกันนอกเรื่องค่ะ
แต่ว่าประธานในที่ประชุมนะคะอย่างในชวนหลีกภัยก็พยายามที่จะตักเตือนสมาชิกรัฐสภาทุกคนนะคะว่า
ในการอภิปรายในวันนี้นั้นขอให้มุ่งเน้นไปที่ประเด็นปัญหาของการแก้ไขปัญหาหาทางออกของประเทศ
ประเด็นไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่อยากให้นำมาพูดคุยในที่ประชุมค่ะ
เพราะว่ากรอบเวลาในการอภิปรายในวันในครั้งนี้นะคะได้กำหนดไว้เพียง ยี่สิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ส่วนการประชุมในวันนี้นะคะก็ได้มีการคาดการณ์ไว้ว่าจะเสร็จสิ้นในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ ขอบคุณคุณสิริวัลค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศในสภาที่เป็นการถกทางออกทางการเมืองอย่างเข้ม